ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปัจจุบันนี้เรื่องของปากท้องสำคัญ

เศรษฐกิจมันก็ใช่ว่าจะดีซะทีเดียว
คนทำงานก็อยากได้ค่าแรงนะครับ
มีสาวกระบี่คนหนึ่งเขาเครียดมากเลย
เขาถูกเบี้ยวค่าแรงไม่ได้เงิน
ก็เลยเอามีดไปจี้คอตัวเองกลางศูนย์ดำรงธรรม
ก็ต้องมีการเข้าไปเกลี้ยกล่อมสุดท้ายก็ยอมที่จะสงบลงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่
ซึ่งตั้งอยู่ที่ ศาลกลางหลังเก่านะฮะ
โดยมีหญิงวัย สี่สิบสาม ปีเข้าไปร้องเรียน
แต่ก็ปรากฏว่าเธอมีอาการเครียด
คือศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่สารกลางหลังเก่า
ซึ่งเครียดมากผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบสามปี
เข้าไปร้องเรียนแล้วก็เครียดมาก
ก็เลยความมีดปอกผลไม้ยาวสิบห้าเซนติเมตรไปจี้คอตัวเอง
สร้างความแตกตื่นให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ประชาชนที่ไปติดต่อราชการเป็นจำนวนมาก
ต้องขออนุญาตเบอร์ใบหน้าเอาไว้นะครับ
ต่อมาทางด้านของพันเอกถากูลภาคเพียรครับหัวหน้าฝ่ายข่าว
กรมนกะบี่พร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมกัน

เธอก็เลยอาการสงบลงแล้วก็ยอมวางมีด
จากนั้นก็พาตัวไปพูดคุยเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไป
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอเนี่ยทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง
นายจ้างคนนึงเนี่ยก็จ้างไปทำงาน
ทราบว่านายจ้างนั้นเป็นตำรวจด้วย
เบี้ยวเงินค่าจ้างเธอหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ซึ่งเธอเนี่ยจะนำเงินอันนี้
พาลูกสาววัยสามขวบไปรักษาอาการป่วย
แต่กลับทำงานแล้วไม่ได้เงิน
ประกอบกับช่วงนี้หางานใหม่ก็ไม่ได้ไม่มีงานทำนะครับ

พันเอกถากูลก็ติดต่อไปยังในจ้างคนนั้น

แล้วก็ให้นายจ้างจ่ายเงินบางส่วนมาก่อน
ซึ่งนายจ้างยอมจ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทในเบื้องต้น
และพันเอกถากูลก็มอบเงินส่วนตัวให้อีก หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาท
เพื่อให้เอาเงินไปใช้จ่ายก่อนในเบื้องต้น
จากนั้นก็มีการประสานไปยังสาธารณสุขจังหวัดกระบี
และโรงพยาบาลกระบี่ไปรับบุตรสาวของผู้ก่อเหตุนี่แหละ
ไปรักษาตัวอาการป่วยก่อนนะครับ
ส่วนเงินที่เหลือจากนายจ้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ศูนย์ดำรงธรรมจะเร่งติดตามเอาคืนมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ